วันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆนะฮะ
สำหรับการจากไปของอาแอดสมบัติเมธานีนะฮะ

เราทราบข่าวกันล่าสุดเนี่ยอาแอดก็ยังดูแข็งแรงดีนะ
ไม่เคยมีข่าวเรื่องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าล้มป่วย
วันนี้เนี่ยฮะตอนเช้าเนี่ย
ภรรยาของอาแอดก็คืออาตุบอกว่าไปปลุก
ปกติอาแอดจะตื่นประมาณหกโมงเช้าทุกวันค่ะ

เลยไปปลุกไปปลุกก็ไม่ตื่นค่ะ

คืออาตู้บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกรนอยู่ครั้งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้ถามว่าจะมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ก็จะเป็นแบบหูไม่ค่อยได้ยิน
หรืออาการโดยทั่วไปของคนชรา
ไม่มีโรคร้ายแรงต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเลย
นี่คือคุณอันสุริคุบนะฮะ

บ้านพักอยู่แถวย่านลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ปลุกแล้วอาแอดไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ย

ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจสนโชคชัยให้มาตรวจสอบ
ก็พบว่าอาแอดเสียชีวิตนะฮะ

จากนั้นถ้าตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ต้องเคลื่อนร่างของอาแอดสมบัติ
จากบ้านพักในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดตามขั้นตอน
นี่ฮะคุณอันสุริยคุปเมธานีนะครับ
ถือรูปคุณพ่อลูกสาวก็ถือกระถางทูบนะฮะนำหน้า
ตอนที่ไปตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้ว
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่
มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันนี้ด้วย
สาเหตุการเสียชีวิตของอาแอดสมบัตินะครับ
จากผลการชนะสูตรและระบุในใบมรณบัตรนะครับ
ระบุว่าจากไปด้วยโรคชรานะฮะ เช้าวันนี้นะครับ ค่ะ
ทันทีที่เคลื่อนร่างอาแอดสมบัติมาถึงศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
มีเหล่าคนบันเทิง เป็นดาราอาวุโสหลายท่าน
มาร่วมแสดงความอาลัย แล้วก็ ผู้คนในวงการบันเทิง
หรือว่าครอบครัวมาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับ
พ่อรองเขามูลคดี อากรุงศรีวิไลอาริศลือชา พิจิกนวรัตน์ หม่อมอูมวิยดานะครับ
นักแสดงรุ่นเดียวกันทั้งนั้น เวลา สิบหกนาฬิกา มีพิธีรดน้ำศพก่อนนะครับ
โดยพ่อรองเขามูลคดีเป็นประธานในพิธี เริ่มรดน้ำศพเป็นคนแรกจาก
นั้น ก็ให้บุคคลต่างๆ เข้าทยอยรดน้ำศพนะครับ นี่พอรองเข้ามูลคดีนะฮะ ค่ะ
คุณอันศิลคุบเมธานีลูกชายของอาแอดสมบัตินะครับ
บอกว่าครอบครัวยังใจหายกับการจากไปของอาแอด
แต่ได้รับรู้ถึงกำลังใจที่แฟนหนังแฟนละครทั่วประเทศส่งมาถึง
ซึ่งต้องขอ ขอบคุณคน ไทยทั้งประเทศ ที่รักและ ชื่นชมคุณพ่อมาตลอดชีวิต การเป็น นักแสดง ทั้งครอบครัว นะครับก็ต้องขอบคุณ ประชาชนคนไทย นะครับที่เป็นแฟนคุณพ่อมา ตั้งแต่ ตั้งแต่แล้วแล้วแต่ละว่ารุ่นไหนกันมาบ้างนะครับก็จนถึงปัจจุบันนะครับขอบคุณ เมื่อคืนพาคุณพ่อขึ้นไปนอน นะครับก็นั่นก็เป็นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอครับ ไม่ได้มีพูดอะไรกัน ไม่มีฮะเพราะว่าเพราะปกติก็เป็น ถ้าผมอยู่บ้านก็จะก็จะเป็นรูทีนอยู่แล้วเพราะผมจะเป็นคนคนส่งขึ้นไปนอน
อาบน้ำนอนก็อยู่กับแม่ไปแล้วก็ตอนเช้าสายๆก็ลงมาเจอกันแล้วแต่ ตลอดเวลาในการทำหน้าที่ลูกชายแล้วก็คุณพ่อเป็นลูกของคุณพ่อสมบัติเมธานีเราภาคภูมิใจยังไงบ้างครับ
ผมว่า พูดทั้งวันก็ไม่หมดเนาะในเรื่องความภูมิใจนะนะครับก็
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจะกี่กี่ชาติก็ขอเป็นแบบนี้แหละ
คุณอันสุรคบนี่ก็เคยเป็นพระเอกหนังด้วยนะฮะ ค่ะ
เคยเล่นละครด้วยนะครับเหมือนกับคุณพ่อเลย
มีนางเอกที่เคยร่วมแสดงกับอาแอดสมบัตินะครับ
วันนี้มาร่วมแสดงความอาลัยนี่พี่จิ๊กนวรัตน์นะครับ
หม่อมอูมวิยดาด้วยนะครับบอกว่าประทับใจพระเอกรุ่นพี่ก็คืออาแอดสมบัติมาก
เพราะว่าตอนที่ได้แสดงหนังด้วยกันเนี่ยได้ช่วยสอนวิชาความรู้ในการแสดง
จนสามารถอยู่ในวงการได้มาถึงจนปัจจุบันนี้
ทุกคนบอกตรงกันนะครับบอกว่าสมบัติเมธานีคือพระเอกอารมณ์ดีนะ
แล้วเป็นพี่ชายใจดี ปลื้มใจทุกครั้งเวลาได้ร่วมงานด้วย
เชื่อว่าชื่อของสมบัติเมธานีจะอยู่ในใจของคนไทยตลอดไป
คุณผู้ชมคะเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหีบลายก้านแย่งเป็นเครื่องกิตติยศประกอบศพค่ะ
ก่อนจะนำร่างบรรจุลงหีบและประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
บรรยากาศเศร้ามากนะคะเป็นการแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
นอกจากสมาชิกในครอบครัวบุคคลใกล้ชิดศิลปินนักร้องนักแสดงเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ
นางเอกคู่ขวัญอย่างอาเปียกอรัญญาก็เปิดใจถึงการจากไปของพระเอกคู่บุญบอกว่าใจหายมากตอนแรกได้ยินข่าวคิดว่าเป็นข่าวปลอมหรือเปล่า
ถึงแม้จะเป็นข่าวร้าย อาเปียกก็บอกว่าอาแอดจากไปอย่างสงบท่านไม่เจ็บไม่ปวดไม่ป่วยอะไรเลย เชื่อว่าพี่ชายคนนี้ จะได้ไปอยู่บนสวง สวรรค์ เพราะเป็นคนดีมากๆจริงๆ ก็ที่ บอบช้ำ บาดเจ็บไม่ใช่เหรอ
ตั้งแต่วันแรกที่อาเปียกได้ร่วมงานกับอาแอด เล่นหนังนะคะเรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์ เล่นหนังคู่กันในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ผ่านมา ห้าสิบ กว่าปีแต่พี่ชายคนนี้ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายและขอบคุณแฟนสมบัติอรัญญาที่มีกำลังใจให้ดีต่อที่ดีให้กันมาตลอดค่ะ
ทุกอย่างน่ะเหมือนเดิมหมด ความรู้สึกก็ ใจหายก็หายอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่คิดว่า ลุงเขาจะหลับไปเร็วขนาดนี้ใช่ไหมแต่ว่ามาคิดอีกทีเขาเป็นคนมีบุญที่สุด เพราะว่าเขาหลับไปอย่างสบาย ไม่มีโรคไม่มีภัย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ก็เรียกว่าขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดีเนาะแล้วก็อยู่ในสวงสวรรค์ในที่ที่เขามีความสุขที่สุด
เหมือนที่เป็น เมื่อสักครู่นี้จะเห็น ภาพยนตร์ไทยที่อาแอดกับอาเปียกเคยแสดงร่วมกันนะฮะนี่ เชิญพี่ชาละวัน

อาแอดสมบัตินี่เป็นชาละวันนะฮะ ไอ้ชาละวันมันเจ็บ
นี่ คุณ สุพรรษาเนื่อง พิรมเล่นด้วย เรื่องนี้ มันช่าง ข้ามันจะต้องตาย ตรงนี้ ใช่แน่
แล้วอาเอกสรพงษ์ชาตรีเนี่ยเป็นไกรทอง
ที่หญิงไม่รู้จักอิ่มชายใช้ไปที่เสพสุขแก้กระหายกัน พี่ชาละวัน
หรือนางจะปฏิเสธ

ยังไม่อิ่มไม่สะใจหรือไง จะมาอ้อน
แอดสมบัติเมธานีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ
เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อย
ได้รับรางวัลมากมายจากการแสดงนะครับ
ตุ๊กตาทองรางวัลพระสุรัสวดี
อาแอดเป็นนักแสดงเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ด้วย
คือถ้าในส่วนของการแสดงเนี่ยกินเนสบุ๊กบันทึกว่าเป็นนักแสดงที่รับบทพระเอกมากที่สุดในโลกนะฮะ

ระยะหลังอาแอดก็ยังรับละคร รับบทหลากหลายที่ไม่ใช่บทพระเอกอะนะคะ ใช่

ยังรับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์สินค้า
ท่านยังถ่ายไปถ่ายโฆษณาไปอะไรอยู่เลยค่ะพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะ เกี่ยวกับการได้ยินของคนที่สูงอายุอะ หนังโฆษณาก็เล่นเยอะมาก ค่ะ
นี่นะฮะ แล้วร่วมแสดงกับนางเอกของไทยเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ
พระนางคู่ขวัญระดับตำนานก็คืออาเปี๊ยกอรัญญานะฮะคู่ขวัญสมบัติอรัญญาเนี่ย
คือเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมบัติอรัญญาเนี่ยเล่นหนังด้วยกันเนี่ยปีเดียว ยี่สิบห้า เรื่อง

อยู่ในใจเราตลอดไปอย่างแน่นอนแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงฮะ
นะคะเพราะว่าแอดสมบัติคือบุคคลตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนจริงๆค่ะ